มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพนะคะ รถยนต์คันหนึ่งขับไปตามปกตินี่แหละ
แต่จู่ค่ะมีรถจักรยานยนต์และมีผู้ชายขี่และซ้อนมาเลยค่ะถือมีดดาบไล่ฟันรถค่ะ
เธอก็บอกว่าเอาจริงก็รู้จักแหละเพราะว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาน่ะ
เป็นแฟนของคนที่นั่งรถมาด้วยแต่ทีนี้ทำไมถึงทำอะไรอุกอาจขนาดนี้
กลางวันแสกด้วยนะคะดูคลิปค่ะ
เป็นช่วงที่ผู้หญิงคนนี้ทำงานหนักมากค่ะ

คนที่ตามเอามีดมาไล่ฟันรถเธอ
มือขวาก็ต้องคุยโทรศัพท์กับตำรวจ

ก็เลยทำอะไรไม่ถูกว่าคนมันตกใจนะคะ
ตำรวจก็บอกไม่รู้จะช่วยยังไงคุณไม่บอกรายละเอียดอะไรเลย
คือด้วยความตกใจแหละค่ะแต่ก็ได้ภาพสำคัญนี่เป็นคลิปนะคะ
ซึ่งคนอยู่ในรถอะถ่ายเอาไว้ได้ก็คือภาพจะเห็นวัยรุ่นค่ะ
มากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาคนซ้อนท้ายในตะโกนด่าท้อด้วยนะ
แล้วก็ถือมีดพระไล่ฟันรถพยายามบอกให้จอดให้จอดนะคะ
แต่ตัวเธอกับแฟนอย่าจอดนะพยายามคุยกันอย่าจอดนะ
แล้วก็ได้โทรศัพท์หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะพูดคุยตำรวจตลอดนะคะ
ส่วนในรถยนต์คันนี้มากันสี่คนผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งนะคะ
และในนั้นมีเด็กด้วยสามขวบหนึ่งคนค่ะ
แต่น่าจะสื่อสารกันไม่ชัดเจนแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วเราขึ้นซับไตเติลให้เป็นตัวสีเขียว

คุณตำรวจไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนักนะคะ

คุณขับรถไปที่ป้อมทางหลวงให้เขาช่วยแล้วกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนมิตรภาพค่ะ
ช่วงทับกวางในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี

หลังจากขับรถไปป้อมทางหลวงตรงบริเวณอำเภอแก่งคอยแล้วนะคะ
ชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็เห็นตำรวจแล้วค่ะ

ส่วนสาเหตุเธอบอกว่า
กับสามีไปรับภรรยาของหนึ่งในชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุมา
เพราะฝ่ายหญิงเป็นเพื่อนเธอเนี่ยโทรศัพท์มาบอก
ทนพฤติกรรมสามีไม่ไหว
ทำร้ายร่างกายเธอทั้งที่เธอท้อง
ก็เลยทำให้ชายวัยรุ่นไม่พอใจค่ะ

จะเอาเรื่องอย่างที่เห็นในคลิปฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ มีคนบอกให้หนูระวังตัวนะ เพราะว่ามันไม่ยอมจบหรอกเพราะหนูไปแจ้งความแล้วข่าวดังอย่างเงี้ย
แฟนมันก็บอกแฟนมันก็บอกหนูว่า
เราต้องระวังตัวแล้วแหละเพราะมันไม่ยอมปล่อยเราหรอก
ถ้าเกิดตำรวจเอาเข้าคุกไม่ได้เราก็ต้องระแวงไปอย่างนี้
อย่างที่เธอบอกแหละค่ะเธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สพแก่งคอย
วันพรุ่งนี้ตำรวจสพแก่งคอยนะคะจะนัดมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ถ้าอยากให้ตำรวจจับกลุ่มสองคนเห็นหน้าชัดเนี่ยค่ะ
จับกลุ่มตัวให้ได้หน่อยเพราะเธอกลัวความไม่ปลอดภัย
เพื่อนที่อยู่รอบตัวเธอรู้จักสองคนนี้ดี
บอกว่าไม่ปล่อยง่ายแน่เพราะฉะนั้นให้ตำรวจจัดการนะคะ